พูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยนะคะ

คำว่าเจ็บคอเขาก็ไม่ได้ติดโควิดกันนะ

เขาไม่ยอมพูดเยอะหรอกเพราะว่าเขาต้องลงพื้นที่ปฏิบัติงาน

หลายคนกลับบ้านดึกอาจจะเห็นแล้วอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันตกใจนะแล้วก็คนเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้
แล้วอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยทหารค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะเขาเอารถทหารออกมาเนี่ย
ขนกำลังพลออกมาเดี๋ยวก็ไปหลัก
มีข่าวลือว่ารัฐประหารไม่มี ไม่ไม่อย่าคิดเป็นอย่างอื่น

พ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างให้ประชาชน
วันแรกก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา
เริ่มจากห้าแยกลาดพร้าวค่ะถนนพหลโยธิน
หน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
รวมถึงสวนจตุจักรเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
เรื่องนี้พลตรีเกษมสิริมีความดี

อาจจะคือเห็นแต่รถทหาร
แต่ชุดที่สวมเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้สวมชุดทหารเนี่ยนะคะ
ออกมาพ่นน้ำยาผสมสารฆ่าเชื้อโรค
ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ขอให้ประชาชนมั่นใจด้วยว่า
น้ำยาฆ่าเชื้อที่ใช้จะไม่ไปกระทบ
ต่อสุขภาพของประชาชน
ส่วนอีกหน่วยงานหนึ่งที่ออกปฏิบัติหน้าที่กลางคืนเหมือนกัน

ทำความสะอาดตั้งแต่อนุสวรีชัยสมรภูมิเลย
ยาวไปจนถึงแยกราชประสงค์
ใช้กำลังพลหนึ่งร้อยสิบห้านายทำความสะอาดที่สาธารณะทั้งหมด
เน้นเขาบอกว่าไอ้ตรงนี้ที่จุดที่เน้นจุดที่คนสัมผัสนี่แหละ
มันเป็นการเพาะเชื้ออย่างดีเพราะว่าเชื้อมันจะอยู่ในพื้นที่ผิวเรียบ

ไม่ว่าจะเป็นราวบันไดเลื่อนป้ายรถเมย์ต่าง

นำกำลังมาช่วยเหลือทหารเพิ่มเติมในการทำความสะอาดด้วย
และจะทำไปอีกหลายวัน
ไม่ใช่เฉพาะเริ่มเอ่อเริ่มเมื่อคืนนี้ยาวไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมเลยค่ะ